โอ้โหคุณผู้ชมคะหาดทรายสวยในยามที่ท้องทะเลสงบนี่มันเป็นวิมานบนดินเลยจริงนะคะ
โดยเฉพาะเนี่ยค่ะเป็นลักษณะเหมือนทะเลแหวกแบบนี้
อยากจะเอาตัวลงไปสิงอยู่ในทะเลเลยทีเดียวค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ามาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ใครที่วางแผนอยากจะไปเดินทะเลแหวกเป็นสันหลังมังกรที่เรียกว่าสวยงามแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องใจเย็นก่อนเพราะว่าช่วงนี้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกแล้วก็ตกหนักหลายพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะเดียวกันบริเวณอื่นๆตอนบนของประเทศทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกบางพื้นที่ก็มีฝนตกลงมาด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ลักษณะของอากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่อากาศเย็นขึ้นลมหนาวอุณหภูมิลดลงแต่วันนี้ดูเหมือนว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยจนเรียกได้ว่าอาจจะร้อนได้ในบางพื้นที่นะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะว่าอากาศเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้
ขณะที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ออกประกาศเตือนมาด้วยเช่นเดียวกันว่าตอนนี้ค่ะพายุนะคะได้เพิ่มความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนนากีแล้วที่อยู่บริเวณตอนกลางของทะเลจีนใต้
ตอนนี้นะคะยังไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่ว่ามันจะเคลื่อนขึ้นมาที่เวียดนามเนี่ยช่วงวันที่สิบถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็ดูสภาพอากาศบริเวณนี้บริเวณประเทศไทยเอาไว้เป็นหลักเพราะว่าโดยรวมแล้วนะคะอากาศภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเย็นสบายมีหมอกบางๆในตอนเช้าอาจจะมีฝนได้ในบางพื้นที่นะ
บนยอดภูยอดดอยโดยเฉลี่ยประมาณสักสิบองศาเซลเซียสบวกลบนะคะส่วนภาคกลางมีเมฆบางส่วนนะคะโดยเฉพาะบริเวณที่ราบลุ่มแล้วก็กรุงเทพมหานครปริมณฑลช่วงนี้ก็จะมีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างปิดทำให้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะก็อยู่ใน ลักษณะอากาศที่จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของอันตรายจากฝุ่นละอองขนาดเล็กส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่ง
อันดามันมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเคยนะคะบริเวณแถบพังงากระบี่ตรังสตูลก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนไม่มากนัก
มีเมฆเป็นบางส่วนนะคะขณะเดียวกัน
สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของฝุ่นละอองนั่นเองนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่สระบุรีขึ้นพื้นที่สีแดงเลยนะคะ
ก็อย่าพลาดการติดตามสภาพอากาศคุณ
จะได้ท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ
ดูเหมือนว่าน้ำทะเลจะขึ้นแล้วเดี๋ยวดิฉันจะออกจากที่นี่ไม่ได้
ดิฉันขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม

เรืออยู่ไหนเนี่ยมารับดิฉันด้วยค่ะ